ท่านผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ศาลชั้นต้นนะครับ
พิพากษาลงโทษทั้งจำคุกนะฮะมีจำคุกและให้รอลงอาญา
แล้วก็ยกฟ้องแกนนำกปปศสามสิบเก้าคนนะฮะ
ตกเป็นจำเลยในคดีล้มการเลือกตั้งนะฮะ
แล้วก็มีแกนนำแปดคนนะครับของกปศที่ถูกสารตัดสินลงโทษจำคุก
โทษจำคุกก็แตกต่างกันไปแต่ไม่ได้รับการประกันตัว
นี่คือภาพล่าสุดฮะนายสุเทพเทือกสุบันนี่นายถาวรเสนเนียมนะครับ
แล้วก็แกนนำคนต่างนะฮะแปดคนที่ไม่ได้รับการประกันตัว
ก็เปลี่ยนชุดลำลองเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
ขึ้นรถของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
เพื่อที่จะต้องไปถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำในคืนวันนี้
เนื่องจากศาลท่านบอกว่าถ้าจะยื่นขอประกันตัวเนี่ย
ให้ไปยื่นในชั้นของศาลอุทธรณ์นะครับ
แต่ละคนที่เดินขึ้นรถของเรือนจำพิเศษกรุงเทพไป
หลายคนก็โบกมือให้กับบรรดาผู้ที่มาให้กำลังใจ ค่ะ
มีอดีตพระพุทธอิสระหรือว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นตอนที่ขึ้นรถมาแล้ว
และรถกำลังจะออกไปนะครับ
เพราะฉะนั้นแปดแกนนำกปปศ ก็ต้องรอลุ้นในวันพรุ่งนี้
ในการยื่นเรื่องต่อชั้นศาลอุทธรณ์
เพื่อขอประกันตัวออกมาสู้คดีระหว่างนี้นะฮะ